ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ควบคู่กันมาที่เราเล่าคู่กันมาตั้งแต่ต้นนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบให้
เรื่องของนายพุทธนามสกุลเทพสุริยะจักรวาล
แต่ชาวบ้านที่เขาเชื่อเขาศรัทธา
เขาเรียกกันว่าองค์ปู่เทพหรือว่าองค์ดำ
เพราะว่าแต่งกายคล้ายพระแต่เป็นสีดำแล้วก็ใส่หมวก
เริ่มต้นเรื่องก็คือมีผู้หญิงมาร้องเรียนกับทีมข่าวว่าแม่เขาหลงเชื่อเสียเงินเป็นแสน
เรื่องนี้เราช่วยจนจบแล้วแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันแล้ว

ไม่เชื่อแล้ว แต่มันมีประเด็นเพิ่มเติมที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไป
ก็คือมีผู้หญิงคนนึงบอกว่าถูกนายพุทธะล่วงละเมิดทางเพศจนเธอท้องแล้วก็มีลูกอะค่ะ
ตั้งแต่สมัยอยู่ที่ศรีสเกตจนนายพุทธะเนี่ยถูกไล่ออกจากพื้นที่ที่ศรีสเกต
แล้วก็ต้องไปอยู่ที่บุรีรำจนตั้งสำนักปฏิบัติธรรมที่บุรีรำแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราติอะค่ะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขตามหาตัวนายพุทธะทั้งวันไม่เจอทั้งวันทั้งคืนไม่เจอ
วันนี้ไปอีกรอบหนึ่งวันนี้เข้าไม่ได้ ติบอกผมเข้าไม่ได้ผมเข้าสำนักปฏิบัติธรรมไม่ได้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนะ อ้าว
นี่ค่ะมากั้นทางเข้าเอาไว้แบบนี้ ปิดทางเข้าแบบนี้รถเข้าไม่ได้ก็เลยติงั้นเดินไปไหม รถเข้าไม่ได้ติเดินเข้าไปได้ไหม ปิดทางเข้าเลย
หายไปเลยคือต้องบอกว่าเราก็อยากจะฟังมุมของนายพุทธะด้วย
กรณีที่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศ
จนเขาท้องจนเขามีลูกนายพุทธะจะปฏิเสธหรือจะอะไรยังไง
ก่อนหน้านี้เคยปฏิเสธไปแ ล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจอตัวไง ครับ
เมื่อวานไม่เจอวันนี้ก็เอาเหมือนเป็นแท่งคอนกรีตอย่างนี้ค่ะ
มากั้นทางเข้าเอาไว้นะคะนี่คือทางเข้าสำนักปฏิบัติธรรม
พุทธธรรมชาติดงพญาเย็น ถ้ำหินเพลิงอำเภอประคำ
จังหวัดบุรีรำ เข้าไม่ได้แบบนี้ นายบุญมีกลมมาลี ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกซึ่งเป็นลูกศิษย์ของนายพุทธะ
เป็นคนสั่งให้ชาวบ้านเอาเสาคอนกรีตไปวางค่ะ

ผู้ใหญ่ให้ชาวบ้านไปวางขวางทางเข้าออกเอาไว้

กลางวันกลางคืนคนเยอะเลยพลุกพลาด

กลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีเพราะว่าคนที่เข้ามาในพื้นที่ก็ไม่รู้
ใครเป็นใครคนไหนนักข่าวคนไหนไม่ใช่
ผู้ใหญ่บอกว่าเมื่อวานมีผู้ชายคนนึงดูมีพิรุธมาก
มาจากขอนแก่นบอกว่าเป็นลูกศิษย์รอพบนายพุทธะและค้างคืน
พอตอนเช้าผู้ใหญ่บอกว่าจะปิดทางเข้าออก
ผู้ชายคนนี้บอกว่ากำลังจะกลับพอดี
แล้วไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้กลับออกไปหรือยัง
เลยสงสัยว่าถ้าเป็นลูกศิษย์จริงทำไมตอนยังไม่เป็นข่าวไม่เห็นมา
อยู่ดีๆเข้ามาตอนที่มีข่าวไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้มาดีมาร้ายหรืออย่างไร
ผู้ใหญ่บอกเพื่อความปลอดภัยทั้งชาวบ้านเองทั้งคนที่ไปปฏิบัติธรรม
โดยเฉพาะผู้หญิงที่ปฏิบัติธรรมอยู่ภายในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้สองสามคน
เขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย
ผู้ใหญ่บอกว่าผมไม่ได้ปกป้องนายพุทธะนะ

ผมเจอนายพุทธะครั้งสุดท้ายสามทุ่มสิบเก้าเมษายน

ผมปกป้องชาวบ้านและคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่
ผู้ใหญ่บอกว่านายพุทธะบอกกับผู้ใหญ่ว่า
ถ้าอยู่ที่นี่แล้วเป็นบาปทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่มีความสุข

หรือไม่ก็จะนั่งสมาธิจนตายไปเลย
นายพุทธะบอกผู้ใหญ่แบบนี้ค่ะ
ส่วนนายพุทธะจะไปด้วยวิธีไหนยังไงเนี่ย
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นอยู่ดีก็หายไปนะคะ

หรือเดินทุดงเข้าป่าไปจริง
ผู้ใหญ่บอกว่าผมก็ไม่รู้

ส่วนตัวยังเคารพนับถือนายพุทธะ

ส่วนเรื่องไม่ดีในอดีตไม่ได้ทำให้ศรัทธาน้อยลง
เพราะผู้ใหญ่บอกว่าผมยึดปัจจุบัน

ผู้ใหญ่บอกว่าก็ถ้าในพุทธทำอะไรผิด
ถ้าผิดจริงก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการไปตามขั้นตอนตามหลักฐานถ้ามีนะ
ส่วนเรื่องที่ว่าจะตั้งรัฐธิใหม่
ศาสนาใหม่ที่มีชื่อว่าพุทธธรรมชาติ
ผู้ใหญ่บุญมีบอกว่าไม่เคยได้ยิน
ผู้ใหญ่บุญมีบอกว่าผมศรัทธาในตัวบุคคล
ผมศรัทธาในตัวนายพุทธคนนี้
นี่ค่ะจะไม่เปลี่ยนผมจะนับถือศาสนาพุทธ
ไม่เปลี่ยนศาสนาแต่ผมศรัทธาคนคนนี้ก็เป็นเรื่องของผม
ไม่ไม่ครับเพราะว่าองค์ดำนี่ไม่อยู่แล้วครับ

เคยบอกเมื่อวานเมื่อวานวันวันที่อยู่กับนักข่าวเนอะที่

วันนั้นท่านก็จะบอกว่าถ้า
ถ้าเราทำให้คนอื่นเป็นบาป

ก็จะเข้าป่าสักเจ็ดแปดปี
หรือไม่ ก็จะนั่งสมาธิให้ตายไปเลย

ติอะค่ะนักข่าวของเราก็เข้าไปดูที่เพลิงของนายพุทธะ
ปลูกอยู่ในป่าห่างจากที่พักสงฆ์ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
นี่คือภาพเมื่อคืนที่ติลองไปสำรวจดู

ไปเจอเต็นต์สำหรับนอนได้สักคนนึงอะค่ะ

มีชุดสีน้ำตาลเข้ม
ก็เป็นชุดที่นายพุทธะใส่อะค่ะ ครับ
แล้วก็บริเวณรอบมีเครื่องอัฐบริขารเยอะเลยนะคะ
มีจีวอนสบงตลปัดร่มพระ
มีอุปกรณ์ทำวัตถุมงคล
เช่นเชือกสำหรับถักตะกรุดนะคะ
มีปากกาเมจิกสำหรับลงอัคระ

หรือทำเครื่องลางของขลัง
แล้วก็คือไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะ

นายพุทธะเคยพักอะนะเป็นเพลิงพัก

ด้านหลังเพลิงพักก็มีถ้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะ

คำถามคือจะมีสิ่งต่าง
ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เคยอวดอ้าง

ที่ชื่อว่านายพุทธนามสกุลเทพสุริยะจักรวาล
มีสิ่งของเหล่านี้ไว้เพื่ออะไร
มีลูกศิษย์คนนึงบอกกับติว่า
ในพุทธทุดงตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งสิบเก้าเมษายน

คุณไปทุดงได้ยังไง จะมาเรียกทุดงได้ยังไง
ศิษย์คนนี้บอกว่านายพุทธทุดงตัวเปล่าเลย
ไม่มีอะไรติดตัวไปเลยตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งสิบเก้าเมษายน
เป็นเป็นกิจวัตรของท่านที่จะรับข่าวบอกว่า
นี่นั่นเพื่อที่จะหนีความเป็นจริง นะครับผมในหลักตรงนี้

ท่านจะรู้นะครับผมที่เข้ามาเนี่ยรู้ว่าท่านเนี่ย ท่านจะทุดงแบบนี้

ไปพักพักก่อน อ่าคือแถวบ้านผมเรียกว่าเดินเข้าป่า ใช่ไหม ค่ะ
อย่างนี้เรียกทุดงไม่ได้ ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
เข้าป่า หรือว่าเดินหนีอะไรหรือว่าหนีใครหนีอะไรหรือเปล่า
เอาเผื่อชาวบ้านที่ไหนไปเจอเนี่ยนายพุทธะเขาบอกอยู่
ตลอดนะฮะตั้งแต่ที่ติไปสัมภาษณ์ตอนแรกเขาก็บอกว่า
เขาไม่ใช่พระ อ่าเผื่อใครไปเจอที่ไหนยังไงก็รู้ ใช่ค่ะ
โดยทั่วกันนะครับว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พระนะฮะไม่ใช่
พระนะ เนี่ยค่ะทีนี้ค่ะมันมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง
ที่ดินที่บริเวณสำนักหรือว่าที่พักสงหินเพลิงเนี่ยนะคะ
เรื่องที่ดินตรงนี้เดี๋ยวเรามีภาพมุมสูงให้ดู ก็คือ นี่
อยู่ที่ ป่าท้ายหมู่บ้านเขาย้อยพัฒนาหมู่สิบหกตำบลโคก
มะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ ครับ
จะเป็นหินซะส่วนใหญ่ตามภาพมุมสูงนะคะไม่ได้เป็นพื้น
ที่ที่เหมาะกับการทำการเกษตรผู้ใหญ่บุญมีบอกกับ
เราว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในความรับผิดชอบของป่าไม้
จังหวัดบุรีรำ นี่ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการประสานมา อ้าว
ทางผู้นำชุมชนว่าจะมีการดำเนินการยังไงต่อที่
เขามาสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอะ ผู้ใหญ่บอกว่า
ก็ในฐานะคนดูแลพื้นที่จะปลูกต้นไม้ ทั้งไม้พยุง
ไม่ผลเพื่อให้ที่พักสงฆ์เกิดความร่มรื่น ไม่ได้ อืม
จะแบบห้ามทำเป็นที่พักสงฆ์สถานที่ปฏิบัติธรรม
เพราะว่าเป็นที่ของป่าไม้นะ ผมจะปลูกต้นไม้ ที่พัก
สงฆ์จะได้ร่มรื่น ผู้ใหญ่แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ส่วนรูปปั้นเป็นรูปปั้นของนายพุทธะอะนะหน้าเป็น
นายพุทธะเลยอะลักษณะท่านั่งแล้วมีนาคปรกด้วยอะค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอืมก็ผู้ใหญ่บอก
ก็เพิ่งเห็น ก็ไม่รู้ ผู้ใหญ่บอกเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นเหรอ อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่าจะมีคนใจบุญนำเงินมาบริจาคสร้างให้หรือ
อย่างไร ส่วนจะสร้างต่อไหมผู้ใหญ่บอกว่าไม่แน่ใจ อืม
แต่ก็ใหญ่เลยนะคะตรงเนี้ย คือผู้ใหญ่บุญมีต้องเข้าใจนะ
ผู้ใหญ่เนี่ยคือผู้นำชุมชนใช่ไหมฮะคนเป็นผู้นำชุมชน
เนี่ยเวลาเจออะไรที่มันมันผิดปกติมันไม่ถูกต้อง
ตามหลักเกณฑ์ตามข้อกำหนดระเบียบหรือว่ากฎหมายเนี่ย
ต้องไปห้ามนะต้องไปยับยั้งเขาเนี่ยเป็นที่ป่าไม้
มีคนจะมาสร้างรูปปั้นแบบนี้มาสร้างเพลิงพักมาอยู่อาศัยเป็น
เป็นกิจจารักษณะผู้ใหญ่ต้องไปบอกเฮ้ยคุณอยู่ไม่ได้
ใช่ค่ะผู้ใหญ่บ้านก็คือจะต้องเป็นตัวแทนของคนที่อยู่ในพื้นที่
เป็นตัวแทนชุมชนเป็นกระบอกเสียงของคนในชุมชน
ในการที่จะทำเรื่องให้มันถูกต้องอะเรื่องผิดให้มันเกิดในพื้นที่ของผู้ใหญ่ไม่ได้นะ
เรื่องที่มันผิดผิดอะ ใช่ผู้ใหญ่ต้องไปบอกป่าไม้บอกโอ้ป่าไม้ครับเนี่ยใครก็ไม่รู้
เขาก็ไม่ได้เป็นพระด้วยเขาจะมาสร้างแบบนี้แบบนี้มันลุกที่ป่าไม้
ไม่ใช่ผู้ใหญ่จะมาบอกว่า ท่านศรัทธาท่านเหลือเกินท่านไม่อยู่ท่านไม่เป็นพระก็ศรัทธา
เดี๋ยวจะดูแลสำนักสงฆ์ของท่านไว้ให้ รูปปั้นเดี๋ยวดูก่อนว่าจะสร้างต่อหรือเปล่า
ผู้ใหญ่กำลังเข้าใจผิดแล้วผู้ใหญ่คือผู้นำชุมชน
แบบนี้เนี่ยไปมาไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จะมีความผิดอะไรไปด้วยหรือเปล่านะ
เป็นข้าราชการด้วยนะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ทุกผู้ชมครับดูเรื่องตรงนี้หน่อยนะที่มีหญิงสาวคนนึงมาบอกกับเรา
บอกกับติคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าตอนที่นายพุทธะเขาเคยมีสำนัก
เคยถือศิลป์อยู่ที่ ศรีสะเกด นะเธอก็ไปปฏิบัติธรรมด้วย
แล้วก็ถูกขืนใจจนตั้งท้องมีลูกมาคนนึงเป็นลูกสาวอายุสี่ขวบ
วันนี้มันมีข่าวว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่ใช่แล้ว ข้อมูลเนี่ยไม่ใช่
ไม่เคยรู้จักนายพุทธะไม่เคยเจอนะไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
ไม่เคยถูกขืนใจวันนี้เราก็ต้องไปนะฮะต้องไปหาความจริงว่าเออตกลงยังไงกันแน่
วันนี้ติไปที่บ้านนะครับบ้านเดียงตะวันออกตำบลเวียงเหนืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
บ้านของหญิงสาวคนนี้ที่เธอเคยบอกว่าเคยถูกนายพุทธะขืนใจจนตั้งคันตั้งแต่ปีห้าเก้า
ตอนที่ไปปฏิบัติธรรมที่วังพญานาคบ่อโบราณตอนนั้นก่อนนายพุทธะจะถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ไป
แต่มีข่าวว่าเธอออกมาปฏิเสธวันนี้มากลับลำบอกว่าไม่เคยรู้จักนายพุทธะ
แต่ก็มีคนไปเห็นว่าอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะครับที่เธอมาให้ข้อมูลกับเรานะครับที่เสื้อสีชมพูอุ้มเด็กมาด้วยเนี่ย
แต่ก็มีคนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ที่ออกมาปฏิเสธเนี่ย
ไปถอยรถเก๋งป้ายแดง นะมีภาพว่าไปถอยรถเก๋งป้ายแดง ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะมีใครมาข่มขู่หรือมีใครมาให้ผลประโยชน์อะไร
จนเธอออกมากลับลำไม่อยากเอาเรื่องนายพุทธะหรือเปล่า
แต่วันนี้ไม่เจอตัวเธอนะครับเพราะว่าเธอไปทำงานตั้งแต่เช้านะครับ
ก็ได้เจอพี่ชายนะครับได้เจอครอบครัวนะพี่ชายบอกเอางี้ขอชี้แจงอย่างนี้ก่อน
เอาเรื่องรถก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน น้องสาวมาปรึกษาเรื่องซื้อรถ
ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้ว เพราะจะได้สะดวกในการเดินทางไปทำงาน
ทำงานขายสินค้าเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะ
ตอนไปดูรถพี่ก็ไปด้วย เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ค่ะ
พอออกมาเปิดเผยเรื่องนายพุทธะถูกผลประโยชน์เอามาให้
หรือว่าถูกคมคู่จนจะมากลับลำไม่ใช่เรื่องที่น้องสาวออกมาให้ข่าวว่าถูกนายพุทธะ
ขืนใจจนตั้งท้องแล้วไม่รับผิดชอบเนี่ยคลอดลูกออกมาจนลูกลูกสาวอายุสี่ขวบเนี่ย
ทำให้ช่วงนั้นเนี่ยที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ คือพี่บอกว่า พอออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ถึงขั้นมีบุคคลปริศนาเนี่ยมาพูดข่มขู่ที่บ้านนะฮะ ค่ะ
มีแต่คนอื่นลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาหาเรื่อง
ไปกล่าวหาเขาอย่างนั้นอย่างนี้ช่วงสองสามวันมา

ไม่สุข มีข่มขู่ไหมครับ?

ไปเซ็นสัญญากับไอ้พวกรถ

อืม อืมแล้วผม ก็เขาบอกว่าแม่บอกว่าเออปล่อยไป

มันทำอะไรไว้ได้อย่างนั้น

ลูกสาวไปบวชไปปฏิบัติธรรมกับนายพุทธะ เพราะตอนนั้นนายพุทธะบอกว่า
ลูกสาวของเธอเนี่ยมีกรรมเยอะ ให้ไปปฏิบัติธรรมจะได้หลุดจากกรรม
ลูกสาวก็เชื่อ ไปบวชอยู่ด้วยประมาณเจ็ดเดือน
คือบวชแบบโกนหัวเหมือนชีเลยนะฮะค่ะบวชได้เจ็ดเดือนลูกสาวกลับมาบ้าน
กลับมาอยู่ที่บ้านพร้อมกับการตั้งท้องแต่ไม่ยอมบอกว่าใครคือพ่อของเด็ก
คลอดลูกออกมาถึงบอกว่านายพุทธะเป็นคนทำตอนแรกแม่พยายามจะเอาเรื่อง
แต่มีคนมาขอเอาไว้บอกว่ารอให้นายพุทธะเนี่ย
เขาทำธุระของเขาให้เสร็จก่อนธุระหมายถึงธุระทางธรรม
มีกิจทางธรรมครอบครัวก็เลยอะเดี๋ยวรอก็ได้
ก็รอมาเนี่ยจนหลานสาวเนี่ยสี่ขวบแล้วนายพุทธะยังไม่เสร็จธุระทางธรรมสักที
แม่บอกไม่อยากเอาเรื่องแล้วปล่อยตามเวรตามกรรมกันแล้วกัน

ผู้ใหญ่อ๋อยนี่เขาบอกว่าแม่รอเขาก่อน

เขาบอกว่ารอเขาก่อนให้เขาหมดธุระก่อน
รอไปรอมาก็จนทุกวันนี้ไม่เห็นมา

น้องน้ำอยู่ไปลูก ไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไร

ไม่เอาหรอกเพราะลูกโตแล้ว
ตั้งแต่เล็กถ้าเอาเรื่องเอาตั้งแต่เล็ก
พ่อจะมีเงินมีทองช่วยนะ
ตอนนี้มันโตแล้วไปเอาเรื่องเขาทำไม
แม่ไม่อยากมีเรื่องเพราะเวรกรรมมันมีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นข่าวที่ว่าหญิงสาวคนนี้จะกลับลำ
บอกว่าไม่เคยเจอนายพุทธะนายพุทธะไม่เคยข่มขืนขืนใจเธอเนี่ย
เจ้าตัวยังไม่ได้ออกมายืนยันนะครับ ค่ะ
แต่ว่าที่บ้านเนี่ยยืนยันกับเราว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
แต่ถ้านายพุทธะยืนยันว่าไม่จริงจะออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
แต่นายพุทธะอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าคุณภาคภูมิยังล่องหนหายตัวหรือว่า
นั่นน่ะสิเราก็อยากให้ชี้แจงเหลือเกินเนี่ย
ใช่ยังไม่เจอตัวนะคุณผู้ชม
ถ้าถามว่าเรื่องราวของนายพุทธะคนนี้มันเริ่มต้นยังไง
จนถึงวันนี้ที่หายตัวไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือเรื่องนี้ข่าวนี้มันเริ่มต้นเมื่อสิบหกเมษายนนะคะ
นางสาวสิริวิพามาร้องเรียนกับทีมข่าวว่า
แม่ของเธอค่ะที่ชื่อว่าครูต้อยเนี่ยค่ะไปปฏิบัติธรรมกับนายพุทธะ
กลัวว่าแม่จะถูกหลอกเพราะเงินเป็นแสนเนี่ยโอ้โหไม่เหลือ
วันถัดมาสิบเจ็ดเมษายนลูกสาวนัดแม่ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมของนายพุทธะที่บุรีรัมย์
เมษายนลูกสาวไปชิงตัวแม่จากรถของลูกศิษย์นะคะที่เราให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ไปอะนะ
ก็เหมือนกับลูกศิษย์จะพาแม่หนีออกจากสำนักลูกสาวไปเจอพอดี
เคาะกระจกเรียกแล้วก็คุยกันได้เจอกันแล้วก็ลูกสาวไปอยู่กับแม่เรียบร้อยแล้ว
เรื่องนี้จบแล้วสำหรับแม่ลูกคือตัวแม่ตัวครูต้อยก็รู้แล้วว่าโดนหลอกนะคะ
ทีนี้ค่ะหมอปลากับพระมหาภัยวันไปสำนักปฏิบัติธรรมของนายพุทธะ
เพื่อไปตรวจสอบพฤติกรรมเพิ่มเติมนะคะ สิบเก้าเมษายนมีผู้หญิงคนนึงออกมาให้ข้อมูลว่าถูกนายพุทธขืนใจจนเธอท้องจนมีลูก ครับ
ทุ่มของสิบเก้าเมษายนนายพุทธะหายไปเลย หายไปวันนั้นลูกศิษย์ลูกหาอ้างว่าไปทุดง
ไม่มีอะไรติดตัวไปเลยไปตัวเปล่าเลยจนตอนเนี้ยเวลาเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนแล้วเนี่ยยังไม่เจอตัว
ก่อนจะหายไปสองวันเนี่ย ให้สัมภาษณ์อยู่นะฮะให้สัมภาษณ์ก็ยืนยันว่าผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นพระ ค่ะ
ทุกคนเนี่ยญาติโยมต่างเนี่ยไปเข้าใจผิดกันเอาเอง
มันก็มีคำถามว่าอ้าวถ้าคุณไม่เคยหลอกใครเนี่ยแต่ถ้ามีคนเข้าใจผิด
จะเป็นญาติโยมประชาชนขนาดพระสงฆ์บางรูปท่านยังเข้าใจผิด
มีพระสงฆ์ยกมือไหว้ในพุทธะน่ะ
คุณก็ต้องบอกตั้งแต่แรกใช่ไหมบอกผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยนิ่งเฉย
แม้กระทั่งภาพนี้นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพนิ่งภาพนี้นะฮะ
ทีแรกผมเห็นผมก็จะเอ๊ะ ภาพตัดต่ออะไรหรือเปล่า

จริงนะครับมีเหล่าทหารเรือในชุดเครื่องแบบสีขาวเต็มยศ
นั่งยืนอยู่ข้างรายรอบแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห คือถ้าถ้าจะมีการไปเจอกันแล้วมีทำพิธีอะไรสักอย่างแบบนี้
คุณต้องบอกตั้งแต่แรกแล้วไหม ค่ะว่าผมไม่ได้เป็นพระนะ
อย่ามานิมนต์ผมอย่ามาเชิญผมเลยผมทำอะไรไม่ได้หรอก
ผมเป็นคนธรรมดาชื่อว่านายพุทธปกติธรรมดาคนหนึ่งเลย
นี่ฮะนี่ ทางกองทัพเรือ กองทัพเรือต้องออกมาชี้แจงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ คุณไม่บอก เขาไง
ภาพนี้นะครับพลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมโคศกกองทัพเรือนะครับ
ท่านบอกว่าทั้งหมดเป็นกำลังพลในกองทัพเรือจริงนะครับ
ทหารเรือที่อยู่ในภาพนะครับ ภาพนี้ทหารเรือที่แต่งเครื่องแบบสีขาวเต็มยศนะฮะ
แล้วถ่ายภาพร่วมกับนายพุทธะหรือว่าหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เป็นพิธีบวงสวงรูปหล่อ องค์จักรพรรดิพุทธเทพสุริยะจักรวาล
บวงสวงรูปหล่อของเนี่ย ในพุทธะเนี่ย
และพิธีอันเชิญทงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเขา
ณดินแดนปฏิบัติธรรมพุทธธรรมชาติดงพญาเย็นจังหวัดนครราชศรีมา
คือวัตถุประสงค์งานนั้นเนี่ยจัดขึ้นเพื่อเทิดทูล
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็สืบเนื่องจากความสัมพันธ์
ระหว่างกลุ่มข้าราชการกับนายพุทธะคือมีกลุ่มคนที่เขามีจิตกุศลเกี่ยวกับการทำบุญเนี่ย
เขามักจะเชิญชวนไปทำบุญด้วยกันเสมอแล้วมีทหารเรือนายหนึ่ง
เขารู้จัก เลื่อมใสสัทธานายพุทธะตั้งแต่ปีหกสามแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ยังไงพอมีงานนี้เกิดขึ้นเนี่ยทหารเรือก็เลยไปถ่ายภาพแบบนี้
มีรูปหล่อนายพุทธ สุริยะจักรวาลแล้วก็มีพิธีเชิญทงขึ้นสู่ยอดเสาอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งผู้บังคับบัญชาได้ สั่งให้ยุติกิจกรรมทั้งปวง
ที่มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ให้ยุติไปให้หมด
เพราะมันนำมาซึ่งความเสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งตัวทหารเรือในภาพเองและกองทัพเรือนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่าก็เข้าใจผิดไปตามๆกัน
คุณผู้ชมคะไปบ้านเกิดของนายพุทธคนนี้กันอีกรอบหนึ่ง ที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะคะ ครับ
คนที่บ้านเกิดเนี่ยเขาเรียกกันว่าหลวงบัง ทีมข่าวก็อยู่ในพื้นที่เป็นวันที่สามแล้ว อืม
นี่นะคะคุณวิมลวันธรรมพักดีก็หาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของนายพุทธะนั่นแหละ
ส่วนใหญ่คนในหมู่บ้านบอกว่า ในพุทธะหรือที่เขาเรียกกันว่าหลวงบังอะนะ
ก่อนหน้านี้ตอนอยู่ในพื้นที่ก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับใคร
ไม่เคยไปหลอกลวงใคร หลวงบังออกจากหมู่บ้านไปยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ส่วนที่ว่าจะมีการตั้งศาสนาใหม่ที่เรียกว่าศาสนาพุทธธรรมชาติ
มีเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชมฝ่ายหนึ่งแน่นอนมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
คนปกติใครจะมาทำอะไรแบบนี้เหรอจะมาตั้งศาสนาใหม่เนี่ยนะ
เขาก็มองว่าไม่เห็นด้วยไม่เหมาะสม อีกฝ่ายหนึ่งเขาเห็นด้วยนะคุณผู้ชม
คนที่เห็นด้วยก็มีเขาก็มองว่าก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้
การที่จะตั้งศาสนาขึ้นมาใหม่ก็ไม่ได้บังคับใครนี่ว่าจะต้องมาเชื่อจะต้องมากราบไหว้
จะตั้งขึ้นมาก็ไม่เป็นไรก็อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน
ความคิดเองของปีนะ จับใจศาสนาได้ก็แล้วแต่นะเราอยู่ในจิตเราแล้วอยู่ในใจเราแล้ว เพราะว่าอยู่ในใจตึงเคยจะมาลบล้างเราก็เราไม่ได้เพราะว่าเรามาจนตื้อมานานแล้ว ความคิดผมไม่รู้เรื่องความไม่ แต่ทางศาสนานี่ไม่ใช่งานคือนี้ก็จะรู้หมดว่าทางศาสนาได้ มันเหมือนเป็นการไปโลกก็ไม่
มันไกลๆนะแต่น้องอันนี้
คุณผู้ชมคะส่วนครอบครัวของนายพุทธะค่ะ
แม่ของนายพุทธะก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากตลาดนะคะ
ก็ถือของมาพรุงพลังแบบนี้ค่ะ
มีหัวหมูประทัดไก่มีส้ม
ทีมข่าวก็เลยถามว่าจะเอาไปทำอะไร เออ

แม่ของนายพุทธะบอกว่าจะเอาไปแก้บน
ที่อำเภอทุ่งสงศ์จะแก้บนเรื่องอะไรไม่ยอมบอกนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นายพุทธะหายออกจากบ้านนะคะ

ครอบครัวไปบนขอให้เจอในพุทธะ
ปีถัดมานายพุทธะติดต่อกลับมา ครับ
ทีมข่าวก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะหรือว่าครอบครัวของนายพุทธะจะทำเหมือนเดิม
คราวที่แล้วนู้นที่นายพุทธะเคยหายออกไป
หายออกไปจากบ้านไปบนแล้วนายพุทธะก็กลับมา
ไม่รู้ว่าคราวนี้ครอบครัวตั้งใจจะไปบน

เพราะว่าของที่ซื้อมาก็ลักษณะคล้ายกับจะนำไปบนไปอะไร
คือครอบครัวของนายพุทธะยังเชื่อว่าลูกชายถูกใส่ร้ายนะคะ
แต่ว่าก็ไม่เห็นด้วยนะที่ลูกชายจะไปตั้งศาสนาใหม่
ครอบครัวบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ควร
วันนี้ทีมข่าวของเรานำภาพถ่ายของเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบ

แต่ไปดูรูปเด็กคนนี้หน่อยดีไหม
ที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไป

คือเด็กหน้าคล้ายนายพุทธะมากเลยนะ
เด็กผู้หญิงคนนี้หน้าคล้ายมากเลยนะ
เอาไปให้พ่อกับแม่ของนายพุทธะดูนะคะ

มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนตอนสมัยหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ไม่รู้ผมว่าไม่เหมือน
อืมอืม แล้วคุณพ่อเห็นด้วยไหมถ้าเกิดเขาอยากจะให้ท่านพระพุทธะเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อที่จะแบบยืนยันความบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้ อืมดีเลย
แล้วมันนั้น ใช่ไหม ไปเลย เออไปช่วยไปเลยดีเลย ผิดป้อมนะว่าเขา
จะทำอย่างไรให้พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ล่ะคะคุณพ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็จะไม่คือว่าพุ่งไปทำพืชทำไมฮะ

เก้านะ เก้าก็ว่าไปนั่น

ตำลักมันไม่ใช่หมดร่มมันเลยนะผมว่านะไม่ใช่ว่าหรือ

แต่ว่าเออกันเป็นก็ว่าล้านแม่จริงกระตุ้งไม่เลี้ยงเอง เออยินดีรับผมไม่ต้องไปน้อยเชื่อ ยอมเลี้ยงเอง
ถ้าว่าเป็นจริงกันลูกนะ แต่ถ้าไม่จริงอะถ้าไม่จริง ต้องรับผิดชอบไหมคนที่ออกมาใส่ร้าย ไม่กับพี่โจมันไม่ไม่เกี่ยวข้องเลยปะนั้น ไม่กี่กัน คือเราขี้เกียจไปหาเรื่องอะไร
เรื่องก็เราไม่ไม่อะไรก็เพราะว่า
อย่างคนหนังรู้กันแบบนั้นว่า
ใช่ค่ะแม่ของนายพุทธะบอกว่าถ้าไปตรวจดีเอนเอแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลูกของนายพุทธะจริง
ก็พร้อมจะรับผิดชอบดูแลเลี้ยงดู
ถ้าเขาอยากตรวจนะ สำหรับตัวแม่เด็กนะ ค่ะ
ค่ะแต่เขาก็บอกว่าไม่เห็นหน้าเหมือนในพุทธะเลย

คือถ้าจะตรวจขึ้นมาจริงเนี่ยไม่เจอนายพุทธะก็ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวอย่างดีเอนเอทางฝั่ง
พ่อแม่นายพุทธะจะไปตรวจได้หรือเปล่าเทียบเคียงได้หรือเปล่านะครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของพื้นที่ที่นายพุทธะไปอยู่ล่าสุด
พร้อมกับผู้แทนสำนักพระพุทธศาสนาตำรวจด้วยป่าไม้ด้วยไปตรวจสอบนะครับ
สำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีลำ
ตรวจภาพถ่ายทางอากาศด้วยนะครับเก็บพวกค่าพิกัดพื้นที่ด้วย
พื้นที่ตรงนี้เป็นป่าหินเพลิงนะครับเดิมเป็นป่าสงวนดงใหญ่
ต่อมาสภาพป่าเสื่อมโทรม มีการออกพระราชกฤษฎีกาให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน
ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีลำ
ยังไม่มีการจัดสรรหรือว่าออกเอกสารสิทธิ์ให้กับรัศดรคนใดถือครองทำกินนะครับ
เนื่องจากสภาพไม่เอื้อต่อการทำการเกษตร
สอบประกอบจะออกเอกสารสิทธิ์หรือว่าจะส่งมอบพื้นที่คืนให้กับกรมป่าไม้นะครับ
ตอนนี้กำลังพิจารณานะฮะหากส่งคืนให้ป่าไม้ก็ต้องฟื้นฟูเป็นพื้นที่ป่าต่อไป
เพราะว่าหินมันเยอะเหลือเกินให้เกษตรกรไปทำกินทำเกษตรกรรมก็ปลูกอะไรไม่ขึ้น
ส่วนที่นายพุทธ มาสร้างสำนักอยู่ตรงนี้เนี่ย ประหลัดอำเภอประคำบอกว่า
ณขณะนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาร้องเรียน
หรือแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกหลอกลวง
ถ้าประชาชนจะศรัทธากราบไหว้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล

อันนี้เรื่องหลอกลวงนะ

อันนี้สำคัญเป็นหลักกฎหมายเลยนะ
ที่สอบประกอบหรือป่าไม้เนี่ย
ผู้ใหญ่กำนันหรือว่าท่านประหลัดอำเภอนั่นแหละ
ท่านต้องเป็นผู้ร้องเรียนหรือเปล่าร้องทุกข์หรือเปล่า
ปรากฏว่าพื้นที่บริเวณนี้อยู่ในเขต ป่าสงวนตาม
แล้วก็ บริเวณนี้มันจะมี
เป็นเขตที่ประกาศเป็นเขตปฏิรูปยังไม่ได้ออกเอกสารให้ใคร
ครับตามนี้ครับครับตอนนี้ก็จะเห็นว่า

ก็คงจะแจ้งให้ผู้ใหญ่ดำเนินการในเรื่องของการดูแล
เรื่องความสงบเรื่องของคน ย้ายถิ่นคนพลัดถิ่นคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยนะครับ
นี่ฮะ ท่านประหลัดอำเภอบอกก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ผู้ใหญ่ดูแลพื้นที่ ค่ะ
ก็ผู้ใหญ่ก็อย่างที่เราเห็นนะผู้ใหญ่อะ ใช่ไหม ใช่ เออ
แม่แล้วมันมีปัญหาอยู่นิดนึง
ลักษณะของพื้นที่ดั้งเดิมกับพื้นที่หลังจากที่นายพุทธะไปอยู่เนี่ย
มีคนมาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะ
คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าบักโต้งดอทคอมนะคะโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเกาะกระแสท่านสุริยะจักรวาล
เคยลงไว้สองสามปีย้อนหลังถ้ำนี้สวยร่มรื่นธรรมชาติมาก
ทุดงผ่านแวะเวียนมาหลายท่านแต่ก็อยู่ไม่ได้เจ้าที่แรง
ภาพที่ถ่ายตอนนั้นมีพระกับช่างแกะหินระดับต้น
ใต้หินใหญ่ก็จะมีถ้ำมีโถงทำไว้เป็นห้อง
คนเข้าไปกราบขอพรแต่ยุคนี้เปลี่ยนไปเยอะตามคนที่มาอยู่อาศัย
คล้ายกับจะสื่อว่าหลังจากนายพุทธะมาอยู่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ชาวบ้านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ
ภายในสำนักจะมีพระพุทธรูปหินแกะสลักเป็นพระนอนขนาดใหญ่เลย
แบบนี้ค่ะ แต่พอนายพุทธมาอยู่พระพุทธรูปหินหายไป
ว่าถูกทุบถูกทำลายเพราะพระพุทธรูปหิน
องค์ใหญ่นะคะคือเคลื่อนย้ายไปไม่ได้ยกไปไม่ได้อะค่ะ
ถ้าหายไปหมายความว่าโดนทุบทิ้งอะค่ะ
ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าการไปพำนักของนายพุทธะมีจุดมุ่งหมายอะไร
ถ้ายังนับถือคำสอนของพระพุทธศาสนา ทำไมทำลายพระพุทธรูปทิ้ง
แล้วก็ปั้นรูปหล่อขึ้นมาใหม่เป็นรูปหน้าของตัวเองอะไรแบบนี้
แล้วเป็นรูปที่คนทั่วไปคนที่เขานับถือศาสนาพุทธ
เขาไม่เคยเข้าใจรูปปั้นอะไรของนายพุทธะอะไรเลยอะ
แต่พระดั้งเดิมที่มีอยู่กลับทุบทิ้งเฉยเลยอะค่ะ
หายไปเลยโอ้โหมันต้องใช้รถเคนนะก้อนเท่านั้นอะ
ใหญ่ไหมล่ะเพราะว่าพระท่านมาทุดงแล้วท่านมาแกะเอาไว้
ก็เหมือนเป็นเป็นมรดก
ใช่มันเป็นท่านท่านทำเอาไว้ที่นี่เลย

เราไปฝากความหวังไว้กับผู้ใหญ่บ้านนะฮะในขณะนี้นะครับ
ก็หวังว่าผู้ใหญ่จะดูแลพื้นที่ให้พวกเรานะครับท่านผู้ชมครับ

ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณแนนลูกสาวครูต้อยนะฮะ
ที่ร้องเรียนมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ให้ช่วยเหลือเรื่องคุณแม่หน่อยที่ครูต้อยเนี่ย
มาศรัทธาในพุทธะตอนนั้นน่ะ วันนี้คุณแนนประสานให้คนที่รู้จัก
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำช่วยมาที่สำนักปฏิบัติธรรมของนายพุทธะหน่อย
ที่ถ้ำหินเพลิงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำเนี่ยครับ
เพราะมีเสื้อผ้ามีทรัพย์สินของแม่ยังไม่ได้เอาออกไป
วันที่ลูกสาวมารับ มาถึงเนี่ยฮะ ก็ต้องประสานไปยังคนที่อยู่ด้านในก่อน
ปรากฏมีแม่ชีนะมีแม่ชีอยู่ข้างในนะครับ
แล้วก็ส่งโทรศัพท์ให้คุยกันนะครับระหว่างคุณแนนกับแม่ชี
นี่นะฮะ คุณแนนก็บอกว่าเนี่ยขอให้ผู้ชายเนี่ยเป็นตัวแทนหน่อยนะครับ
มารับของหน่อยนะครับคุณแม่ยังเหลือข้าวของอยู่นะครับ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาก็บอกเดี๋ยวรอก่อนใจเย็น

เขาดูแลพื้นที่ให้นายพุทธะอยู่เนี่ยเห็นไหม สิ่งของที่เอามาคืนให้สุดท้ายยอมเอามาคืนให้นะครับกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่หนึ่งใบมีถุงหิ้วหนึ่งถุงกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบข้างใน
มีกระเป๋าสตางค์กับกุญแจรถนี่ฮะของครูต้อย คุณแม่ของคุณแนนนะครับ ลูกศิษย์ของนายพุทธะก็เอามาให้ให้ผู้ชายที่คุณแนนก็ช่วยให้มารับของให้หน่อย ค่ะ ครับผม
ตรวจเช็คทรัพย์สินในกระเป๋านะจนครบถ้วนเรียบร้อย นะ แล้วก็ให้คุณแนนยืนยันทางโทรศัพท์ด้วย

บอกยืนยันให้ด้วยว่าของเนี่ยได้หมดแล้วนะ สื่อมวลชนช่วยถ่ายภาพเป็นหลักฐานไว้ให้หน่อย เดี๋ยวจะเกิดปัญหาในอนาคตอะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะ